ผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกดังปทฤษฎีก็ได้ออกมาชี้แจงอีกครั้งนะครับ
ในกรณีที่มีคนไปตัดต่อภาพข่าวปอเสียชีวิตนะครับ
โดยระบุยืนยันว่าครอบครัวไม่คิดที่จะเอาผิด

โดยให้นึกถึงความรู้สึกนะครับของคนที่ใกล้ชิดด้วย
สอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวของปทฤษฎีนะครับ
ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากเข้าเยี่ยมอาการของพระเอกหนุ่ม
แล้วก็สังเกตเห็นสีหน้าแล้วก็ผิวพันธุ์ที่สดใสขึ้น
ส่วนอาการอื่นก็ยังคงทรงตัว
ซึ่งก็ต้องรอแพทย์ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ
จากนี้ยังได้เปิดเผยถึงกรณีที่มีผู้ไม่ประสงค์ดีตัดต่อภาพและกู่ข่าว

ได้เอาไปแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
โดยบอกว่าให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวเพราะว่าไม่มีผลดีกับใคร
และอยากให้นึกถึงความรู้สึกของคนในครอบครัว
แต่ยืนยันว่าจะไม่มีการดำเนินคดีแต่อย่างใด
และเชื่อว่าประชาชนที่ติดตามข่าวจะสามารถแยกแยะได้ พูดได้สั้นๆนะครับ คือในขณะที่เขาทำ เขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลย นะครับ อาจจะเป็นการกระทำที่ หนึ่งสนุกหรือสองขาดความยั้งคิด ทางครอบครัวเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าในการที่จะไปดำเนินคดีหรือ
บานปลายใหญ่โตขึ้นเนี่ยเราเห็นว่าเราไม่สมควร
เราอยู่นิ่งเฉยดีกว่า ปล่อยให้สังคมเขาจัดการกันไปเอง
ประชาชนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ฉลาดครับ
จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ ก็มีอย่างเดียวคือ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
ถ้าเกิดเป็นเกิดขึ้นกับคนที่เขารักนะครับ
เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเขา
นั่นแหละเมื่อนั้นเขาจะรู้สึกดีขึ้นนะ แค่นั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอแพทย์สรุปนะฮะเรื่องการวิการผลทางการแพทย์การรักษาเนี่ยต้องเป็นทีมแพทย์
มาบอกว่าผิวพรรณดูดีขึ้น ผิวพรรณดูสดใสขึ้น
คุณผู้ชมสามารถติดตามคำสัมภาษณ์ของอาน้ำอ้อย
ผู้จัดการส่วนตัวของปทฤษฎีแบบเต็มได้
ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ